คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดตากมีคนตายค่ะ
ถามว่าตายจากสาเหตุอะไรผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบหกปี
ขับรถบรรทุกน้ำมันขนาดสี่หมื่นลิตรคุณผู้ชมลำดับภาพตามนะ
ขับรถขับรถบรรทุกน้ำมันขนาดสี่หมื่นลิตรขับไปค่ะ
สักพักหนึ่งเบรกแตกเพราะเป็นทางชันลงเนินพอดี
เบรกแตกรถเสียหลักพลิกคว่ำปรากฏว่ากองเพลิงย่อมเลยค่ะ
น้ำมันสี่หมื่นลิตรคุณดูนะนั่นคือสภาพตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
สุดท้ายแล้วคนขับเสียชีวิตในกองเพลิงนะคะเป็นอุบัติเหตุที่นำมาเตือนกันเช้านี้
เห็นไหมว่าส่วนหนึ่งท่านไม่ตรวจสอบเรื่องของสภาพรถของท่าน
รถเบรกแตกนะคะแล้วบรรทุกน้ำมันมาสี่หมื่นลิตรแบบนี้ไม่เหลือค่ะ
คนขับก็เสียชีวิตด้วยจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณถนนสายตากแม่สอด
กิโลเมตรที่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า บริเวณดอยรวกหรือชาวบ้าน
เรียกโค้งตรงนี้ว่าโค้งร้อยศพเขตตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่รีบลงพื้นที่เลยค่ะไปพบรถพ่วง
บรรทุกน้ำมันทะเบียน เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองสองหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
เพลิงกำลังโหมลุกไหม้แบบนี้ค่ะคือเดิมทีเดียวเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงลงไปเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบตแม่ท้อ
ลงไปฉีดน้ำสกัดแบบนี้ไม่ทันนะคะไม่ไหวนะคะ
เพราะว่ากองเพลิงเนี่ยคือน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟค่ะ
ไฟมันเยอะด้วย ไม่ได้ค่ะ เพลิงไม่ยอมมอดนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องขอรถดับเพลิงสนับสนุนจากหลากหลายหน่วยงานในพื้นที่
ให้มาช่วยกันต้องใช้เวลาสักประมาณร่วมสามชั่วโมง
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปถึงเนี่ย
คุณเชื่อไหมว่ามีเสียงระเบิดดังปะทุขึ้นสองครั้งติด
แล้วไฟมันลุกลามเข้าไปในพื้นที่ของป่าเป็นป่าไม้ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ตากศิลป์มหาราชแต่สุดท้ายแล้วก็มอดดับนะคะ
ต้องใช้รถน้ำจากหลากหลายหน่วยงานแบบนี้ค่ะสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถพ่วงบรรทุกคันนี้
เป็นรถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อบรรทุกน้ำมันจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมา สี่หมื่น ลิตร
กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตากมีนายวิทูลสุวรรณวิริยะ
อายุสามสิบหกปีเป็นคนขับเดินทางมาคนเดียวพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นทางชันรถเกิดเบรกแตกก็เลยทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
ไฟก็ลุกท่วมทั้งคันแบบนี้คนขับก็เสียชีวิตด้วยนะคะ